เกิดขึ้นจริงแล้วก็คือเป็นกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
มีสาวอุดรคนหนึ่งนะคะเขาถูกหวยย้ำว่าเป็นหวยเถื่อนหวยใต้ดินนะ
เขาถูกไปสองล้านห้าแสนบาทแต่เจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ย
โอนเงินมาให้หนึ่งล้านห้าแสนบาทสรุปว่าเหลือหนึ่งล้านบาทสิ

ทวงเท่าไหร่ก็ไม่ให้เธอก็เลยตัดสินใจเข้าไปแจ้งความ
และถามว่าการแจ้งความตัวเองผิดไหมผิดนะคะแต่เธอบอกว่ายอม
อยากจะให้เจ้ามือเนี่ยถูกจับกลุ่มด้วยเหมือนกันเพราะก็มีความผิดสิ
ต้องบอกว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระเอาคืน
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะล่าสุดศาลอุดรธานีพิพากษาจำคุกเจ้ามือหวยเถื่อนคน
นี้แล้วนะคะซึ่งเจ้ามือหวยเขาเป็นพนักงานรัฐวิสาห
เป็นนักธุรกิจคนนี้เป็นคนที่ถูกหวยนะ

บอกว่าถูกเจ้ามือหวยเถื่อนก็คือ
นางกัญลักษณ์เหล็กเพชรอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
หน่วยงานหนึ่งในอุดรธานี
คือขายหวยให้แล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นงวด๑พฤศจิกายนปีหก๐
ตอนนั้นไม่จ่าย หนึ่ง ล้านบาท
เธอถูกไปสองล้านห้าแสนบาทโอนมาให้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ทวงคืนเกือบปีไม่ได้สักที

แม้ว่าตัวเองจะถูกจับกลุ่มตัวด้วยแต่ไม่เป็นไร
อยากให้คนที่โกงเงินถูกจับกลุ่มถูกจำคุกไปเลย
จากนั้นตำรวจก็เลยไปค้นบ้านเจ้ามือหวย
จะไปเจอโพยหวยสิคะห้าสิบเจ็ดแผ่น
สารมีคำสั่งให้สืบเสาะ
ความประพฤติประกอบการพิจารณาลงโทษ
โดยนางกัญลักษณ์ถูกดำเนินคดี
เป็นเจ้ามือรับกินรับใช้สลากกินรวบ

ส่วนผู้เล่นสารพิพากษาปรับ หนึ่งพัน บาท

แขวงอุดรธานีพิพากษานะคะ
ซึ่งสารพิพากษาจำคุกเจ้ามือหวย
ก็คือนางกัญลักษณ์หนึ่งปี
ทีนี้ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกเดือน

และสารได้อนุมัติให้ประกันตัวไปแล้ว
นางสิริยากรซึ่งเป็นคนที่ถูกหวยเนี่ย
เปิดเผยว่าเคารพในการตัดสินของศาลนะ
และพอใจในคำพิพากษาของศาล

เป็นเจ้ามือรายใหญ่ไม่ใช่รายย่อย

แต่ก็ถือว่าได้รับโทษ
จากนั้นนะคะนางสิริยากรยังบอกอีกว่าหลังจากนี้
จะดำเนินการยื่นเรื่องต่อไปนะไม่
อมแค่นี้นะไปร้องเรียนหน่วยงานของนางกัญลักษณ์เพราะว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจและขอให้
ตำรวจสืบสวนตามจับกลุ่มตัวเจ้ามือรายใหญ่ที่นางกัญลักษณ์อ้างถึงต่อไป
เพราะว่าตอนนั้นนางกัญลักษณ์บอกว่า
โอนให้ที่เหลือหนึ่งล้านบาทโอนให้ไม่ได้

คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะว่าเป็นใครนะคะ